สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปพบว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนำความหนาวเย็นมาให้กับคนไทยได้สัมผัสกัน
หลังจากนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยอ่อนกำลัง
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิในหลายพื้นที่เริ่มขยิบตัวสูงขึ้นเล็กน้อย

นี่คือกราฟิกแสดงอุณหภูมิทั่วไทย
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นในช่วงเช้า
หลังจากนี้พบว่าพื้นที่สีเขียวนั้น
ค่อยจางหายไปจากเมืองไทยของเราครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ

โดยเฉพาะตามหุบเขาตามเทือกเขาต่างนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการใช้รถใช้ถนน
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปไปจนถึงสุดสัปดาห์
ที่จะสัญจรไปในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องของสายหมอกด้วย
ในขณะเดียวกันตามยอดดอยยอดภูครับ
จากการตรวจสอบก็ยังพบว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาว

ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพราะว่าตอนนี้ยังคงเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ถือว่าเป็นตัวการสำคัญในการเหนียวนำความชื้น

ชื้นมากพอก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้
จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณทางตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานนั้น
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้ากันต่อไปนะครับ

ช่วงเรียกเวลาดังกล่าวนี้เองถือว่าเป็นช่วงที่เรานั้นจะต้อง
เตรียมรับมือกับสภาวะภัยแรงนะครับ
ซึ่งในปีนี้นั้นจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าปริมาณน้ำที่อยู่ตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างๆนั้น
ถ้าหากเปรียบเทียบกับปีที่แล้วก็พบว่ามีอยู่ค่อนข้างน้อยทีเดียวนะครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แต่ฝนที่ตกลงมานั้นปริมาณน้ำฝนสะสมก็ยังคงค่อนข้างน้อย
บางจุดฝนตกแบบมาไวไปไว
ถ้าหากเรามาดูปริมาณน้ำในเขื่อนต่างทั่วประเทศไทยณขณะนี้เนี่ยนะครับ
จะพบว่ามีปริมาณน้ำอยู่เพียงแค่ สี่หมื่นหกร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพียงแค่ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าหากเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้ว
ซึ่งอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบหก ล้านลูกบาทเมตร

ตอนนี้สี่เขื่อนหลักในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์น้อย
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนมีปริมาณน้ำอยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
แม่กวงอุดมธาราสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์

อีสานหนึ่งเขื่อนนะครับก็คือเขื่อนห้วยหลวงตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หนึ่งปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องก็คือ
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจับตาก็คือในช่วงเรียกเวลานี้เองครับ
มีโอกาสที่จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ

ก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนากลายเป็นพายุเกิดขึ้นได้นะครับ
ซึ่งถ้าหากกลายเป็นพายุแล้วก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่พาดผ่าน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย
ก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักในบริเวณดังกล่าว
คลื่นก็จะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ เมตร
รวมไปถึงอาจจะเกิดคลื่นซัดฝั่งเกิดขึ้นได้

ประชาชนในบริเวณดังกล่าวคงต้องเฝ้าติดตามการพยากรณากาศ
รวมถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยที่เรานำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ